นี้พรุ่งนี้จะได้รายละเอียดทั้งหมด สิบโมงครึ่งที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ เบื้องต้นเขาก็รู้สึกสำนึกผิดนะครับ
ให้ความร่วมมือร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเขาบอกว่าเขาก็คิดว่าเขาหนีไม่พ้น
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเกาะติดกันตลอดทั้งวันนะคะหลังจากมีข่าวว่าพอได้หมายจับแล้วก็เตรียมที่จะรวบตัวกัน
คุณผู้ชมตามข่าวมาตลอดทั้งวันนะคะ
สำนักข่าวก็ไปที่ข่าวนี้เป็นหลักข้อมูลในโซเชียลมีเดียก็มีจำนวนมากนะคะ
แต่อย่างไรก็แล้วแต่ข้อมูลที่ออกมาไม่ว่าจะมีภาพนะคะคนใกล้ชิดให้สัมภาษณ์
เป็นข้อมูลจากนักข่าวของแต่ละสำนักก็แล้วแต่เนี่ยสุดท้ายจะต้องรอยืนยันอย่างเป็นทางการ
ทุกข้อมูลในวันพรุ่งนี้นะคะ สิบโมงครึ่งตามที่ผบตรบอกไว้ว่าจะมีการแถลงข่าว
ณตอนนี้ที่เราคุยกันอยู่เนี่ยนะคะคือเมื่อไม่กี่นาทีนี้เนี่ยตัวของผู้ต้องหาเนี่ยนะคะ
จากที่สอบกันอยู่ที่สถานีตำรวจท่องเที่ยวจังหวัดลบบุรีเนี่ยเพิ่งจะขึ้นรถ
เพื่อเอาตัวมาที่กองปราบในกรุงเทพแล้วก็ช่วงสิบโมงครึ่งพรุ่งนี้
ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติจะมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการ
แต่นอกเหนือจากที่จะเกิดขึ้นพรุ่งนี้แล้วเนี่ยวันนี้ข้อมูลที่ถูกรีดออกมาเนี่ยนะคะ
มีอะไรที่เราน่าจะพอเชื่อได้บ้างหรืออย่าเพิ่งเชื่อเลย
ต่อให้เป็นข่าวว่า เป็นคนบอกเองสารภาพกับตำรวจเองชี้จุดเองชี้เป้าเองเนี่ย
เป็นไปได้ไหมที่เขาอาจจะไม่ได้บอกของจริงก็ได้
ดีค่ะรอง เบื้องต้นเราสองคนจะนั่งแค่นั่งฟังก่อนช่วงแรก สวัสดีครับ
เพราะว่าในพื้นที่เพิ่งเอาตัวขึ้นรถแล้วก็มากรุงเทพ
แล้วเดี๋ยวอีกสองช่วงเราคุยกันนะคะท่านรอง

และตอนนี้นะคะเราอยู่ในสายกับคุณภูริพัฒน์บุญนินนะคะ
ผู้สื่อข่าวของไทยรัฐเกาะติดตั้งแต่วันแรกที่เป็นข่าวเลยในพื้นที่นะคะ

สวัสดีครับพี่จอมขวัญครับ
เมื่อสักครู่ตำรวจเพิ่งเอาตัวของนายประสิทธิ์ชัย
ขึ้นรถอย่างที่พี่จอมขวัญโปรยไปเมื่อสักครู่นี้ครับพี่จอมขวัญครับ
ในส่วนของการการสอบเนี่ยนะคะคือคือก่อนที่จะขึ้นรถเนี่ย
คือก็สอบกันที่สถานีตำรวจท่องเที่ยวที่ลบบุรี
หรือว่าหรือแค่คุมตัวเอาไว้เฉย
แล้วก็จะมาสอบกันอีกทีที่กองปราบเลยคะ
คือผมคิดว่าคงมีการสอบปากคำเบื้องต้น
ที่สถานีตำรวจท่องเที่ยวก่อนอีกหนึ่งรอบนะฮะ
ระหว่างที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเดินทางมา

หลังจากนั้นเนี่ยพอเสร็จสิ้นกระบวนการ
ที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแถลงข่าวเสร็จแล้วเนี่ย

ถูกคุมตัวขึ้นรถของกองบังคับการปราบปราม

เพื่อให้ชุดสืบสวนเนี่ยสามารถหาพยานหลักฐาน

เนี่ยเอาไปทิ้งตามที่ต่างมาก่อน
ซึ่งภายหลังจากนั้นแล้วเนี่ยพอเสร็จสิ้น
จากการที่นำตัวไปชี้จุดแล้วนะฮะ

มาที่กองสถานีตำรวจท่องเที่ยว

ซึ่งไม่มีสื่อมวลชนคนไหนรู้
ว่าตัวของนายประสิทธิ์ชัยเนี่ยมาอยู่ที่นี่

กลับมีการเอานำตัวนายประสิทธิ์ชัยมาที่นี่
ซึ่งผมได้สอบถามกับทางชุดสืบสวน

มาสอบปากคำในประเด็นที่ยังสงสัย
รวมไปถึงพยานหลักฐานต่าง

ซึ่งเมื่อกี้เนี่ยก็อาจจะเป็นในเรื่องของการเค้นสอบ
ของทองคำที่นายประสิทธิ์ชัยเนี่ย
อ้างว่าได้ทิ้งไปที่บริเวณสะพานแห่งหนึ่ง

แต่ทางตำรวจชุดสืบสวนเนี่ย

ถึงแม้จะยืนยันแบบนั้น
แต่ทางชุดสืบสวนที่ส่งชุดประดาน้ำลงไปงมหาเนี่ย
ลงงมหามาตั้งแต่ช่วงประมาณเที่ยงจนถึงเนี่ย

ยังไม่เจอทองที่นายประสิทธิ์ชัยอ้างเลยครับ

ทางผมได้สอบถามกับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ระหว่างที่ท่านกำลังกำลังจะขึ้นมาขึ้นรถ

ก็ยังไม่มั่นใจว่าประสิทธิ์ชัยพูดจริงไหม
แต่ตำรวจจะมีการปรับแผน

เพราะว่าเป็นที่ที่น้ำไหลแรงนะฮะ

อาจจะกระจายไปอยู่ในพื้นที่ต่าง

แต่ควักจากกระเป๋าตอนที่ป้นเนี่ย

ก็จะเป็นตรงเกาะกลางตรงนั้น

ผมอยากจะเล่าย้อนไปถึงช่วงช่วงเช้า
ได้จับกลุ่มตัวนายประสิทธิ์ชัยนะฮะ

ที่ส่วนที่กำลังสิบห้าคน
สะกดรอยตามนายประสิทธิ์ชัยตั้งแต่ที่บ้าน
พอไปสะกดรอยตามนายประสิทธิ์ชัยตั้งแต่ที่บ้านแล้วเนี่ย

จะออกไปทำงานที่จังหวัดสิงห์บุรีในทุกวัน
ที่โรงเรียนที่เขาเป็นผู้อำนวยการอยู่นะฮะ

สีดำนี้เป็นของภรรยานายประสิทธิ์ชัยนะฮะไม่ใช่

ชุดของชุดสืบสวนของชุดชุดของกองปราบนะฮะ

แล้วก็มีการที่จะสกัดกั้นรถของนายประสิทธิ์ชัยที่อำเภอท่าวุ้ง

รถคันนั้นที่เป็นของเมียไม่เจออะไร
แต่ไปเจอของรถของนายประสิทธิ์ชัยที่จอดไว้

ก็ไปเจอกระสุนปืนขนาดเก้ามอมอ
ซึ่งเป็นขนาดที่ตรงกับที่นายประสิทธิ์ชัยไปใช้ก่อเหตุ
จนไปถึงมีการนำตัวมาให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

มีการไปสอบปากคำนายประสิทธิ์ชัยที่มธบหนึ่ง

ผบตรนัดสื่อตั้งแต่หกโมงเช้า
จนถึงหกโมงเช้าผมก็รอตั้งแต่ตีห้าจนหกโมงเช้า
จนสิบโมงก็มีความชัดเจนออกมาว่าจับผู้ต้องหาจับนายประสิทธิ์ชัยได้
ผบตรถึงนำตัวมาคุณจอมขวัญครับ

คือข้อมูลตลอดทั้งวันออกมาเยอะมากเลยนะคะ
เอาอย่างนี้เบื้องต้นก่อนสิ่งที่น่าจะเป็นหลักฐานที่พาไปถึงตัวเขาเนี่ย
ณตอนนี้ตลอดทั้งวันสิ่งที่พาไปถึงตัวเขาได้คือ
ตัวเก็บเสียงของปืนใช่ไหมคะ
ผมพูดคุยกับพลตำรวจเอกสุชาติชิรสวัสดิ์

ซึ่งท่านเป็นหัวหน้าชุดสืบสวนคลี่คลายคดีนี้

สิ่งที่สามารถทำให้ตำรวจเนี่ยสืบสวนไปถึงตัวของนายประสิทธิชัยได้เนี่ย
เพราะว่าตัวของไซเลนเซอร์ของปืน
เขาไปตรวจสอบว่ามีใครที่สั่งไซเลนเซอร์ตัวนี้

แล้วก็พบเจอว่าตัวของนายประสิทธิ์ชัยเนี่ยเป็นคนสั่งซื้อ

ทางรองพบตรเนี่ยเขาเคยบอกผมนะครับว่า
ตัวของไซเลนเซอร์เนี่ยหาไม่ยากเลย

เขาก็ไปสืบสอบมาแต่ผมยังไม่รู้แน่ชัดนะครับว่า

อาจจะเป็นตามที่รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกก็ได้
แต่นั่นแหละฮะคือสิ่งหนึ่งที่สำคัญ
ที่ทำให้ตำรวจเนี่ยสืบสวนไปจนถึงตัวของนายประสิทธิ์ชัยได้
แต่รองพบตรยังไม่เชื่อแค่นั้นนะฮะ
เขายังไปตรวจสอบว่าอะในเมื่อของนายประสิทธิ์ชัยเนี่ย

ช่วงเวลาวันที่เกิดเหตุนายประสิทธิ์ชัยอยู่ที่ไหน
นายประสิทธิ์ชัยอยู่บริเวณที่ห้างโรบินสันหรือเปล่า
เข้าไปตรวจสอบการใช้โทรศัพท์ของนายประสิทธิ์ชัยครับคุณจอมขวัญครับ
จนพบว่าตัวของนายประสิทธิ์ชัยเนี่ยใช้โทรศัพท์มือถือ
มีการโทรศัพท์ไปหาพ่อหลังก่อเหตุ
โทรไปทันทีฮะหลังจากก่อเหตุเสร็จแล้วเนี่ยโทรไป
เขาก็เลยคิดว่านายประสิทธิ์ชัยน่าจะเป็นผู้มีส่วนเกี่ยวข้องแน่
จนมีการไปตรวจสอบจนมีการไปสืบค้นหาพยานหลักฐาน
แล้วก็พบจริงๆว่านายประสิทธิ์ชัยมีส่วนเกี่ยวข้องจริงๆ
จนมีการออกหมายจับในช่วงเช้าของวันนี้มีการไปค้นบ้านของนายประสิทธิ์ชัย
ขออภัยครับเป็นเป็นเป็นบ้านของพ่อแม่นายประสิทธิ์ชัยนะฮะ
ที่ที่ใกล้เคียงกับจุดที่เกิดเหตุนี่แหละไม่ไกลกัน
เมื่อเช้าที่ผมไปเนี่ยก็ต้องตกใจนะฮะ
มีปืนที่นายประสิทธิ์ชัยใช้ลงมือก่อเหตุ
ปืนเนี่ย เป็นปืนของพ่อนายประสิทธิ์ชัยเอง อืม
ส่วนรถจักรยานยนต์ฟีโน่ที่คนร้ายใช้เนี่ยฮะ
นายประสิทธิ์ชัยไปยืมพ่อตามาครับคุณจอมขวัญครับ
ไม่ได้เอาไปยนทิ้งน้ำไม่ได้เอาไปไว้ที่ไหน

พอยืมเสร็จแล้วเนี่ยก่อเหตุเสร็จก็เอาไปคืนตัวของพ่อตา
ส่วนปืนเนี่ยก็เอาไปคืนพ่อครับคุณจอมขวัญครับ
คุณภูริพัฒน์ค่ะคือถ้าตามข่าวเนี่ยนะคะบอกว่า
อุปกรณ์ต่างคือตอนนี้มันสามารถจะบอกได้เป็นข้อมูลแล้ว
อย่างที่คุณภูริพัฒน์บอกไปคือปืนเป็นของพ่อคืนพ่อแล้วนะคะ
รถจักรยานยนต์เป็นของพ่อตาคืนพ่อตาแล้วนะคะ
แล้วก็ในส่วนของทองตอนนี้ยังค้นอยู่
ซึ่งเดี๋ยวดิฉันจะได้คุยกับรองวิชัยในรายการด้วยว่า
ตกลงมันเป็นไปได้ไหมที่เขาจะโยนทองทิ้งนะคะ
เหนือจากนั้นแล้วเนี่ยตกลงรองเท้าเป้อุปกรณ์
ไม่ว่าจะเป็นถุงมงถุงมือหรือว่าใดก็แล้ว
แต่ที่แต่งตัววันนั้นตกลงเผาทิ้งยังคะ

สิ่งเดียวที่นายประสิทธิ์ชัยเผาไปคือรองเท้า
คือรองเท้าที่เจ้าตัวใส่ลงไปก่อเหตุอ่า
ซึ่งตัวของรองเท้าเนี่ยไปเผาที่โรงเรียนที่นายประสิทธิ์ชัยเนี่ย

ส่วนกระเป๋าถุงมือเสื้อผ้าหรือหมวกโม่ง
ก็ตามแต่ชุดสืบสวนนั้นสามารถตรวจยึดมาได้ทั้งหมดครับ

คุณภูริพัฒน์ในส่วนของพยานหลักฐานตอนนี้
สมมุติถ้าทองไม่เจอนะสมมุติถ้าทองไม่เจอยังไงเขาก็ถูกกล่าวหา
แล้วก็ทำสำนวนได้อยู่แล้วถูกไหมคะ
แน่นอนครับในทางในทางการสืบสวนของตำรวจเนี่ย
สิ่งหนึ่งที่ต้องการมากที่สุดก็คือทอง
แต่ถ้าหากว่าไม่เจอทองเนี่ยเขาก็ยังสามารถดำเนินคดีในคดีอื่นได้
ว่าจะเป็นในเรื่องของการฆ่าคนเรื่องของคดีอื่นนะฮะ
ซึ่งถ้าเกิดว่าตัวของนายประสิทธิ์ชัยรับสารภาพ
แต่ตัวของเขารับสารภาพแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ

แต่ตัวทองเนี่ยยังไงก็ตามแต่ผู้ประชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่า
ก็ต้องตรวจค้นก็ต้องงมหาทั้งวันทั้งคืน
จะเจอหรือไม่เจอยังไงก็ต้องหาตลอดทั้งคืน
แต่ตำรวจเนี่ยเขาไม่ได้ปักใจเชื่อว่านายประสิทธิ์ชัยอะ
โยนทองลงไปทิ้งอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ

อาจจะเอาทองไปฝากไว้ที่ไหนสักที่

แต่ตอนนี้เนี่ยบรรดาพ่อแม่ภรรยาของนายประสิทธิ์ชัยเนี่ย
ถูกคุมตัวไปสอบปากคำที่สถานีตำรวจภูธรเมืองลบบุรีอยู่
ก็อาจจะเป็นการเค้นสอบว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยทองเนี่ยอยู่ที่ไหน

ค่ะคุณภูริพัฒน์คะตามข่าวบอกว่าจริงแล้วตำรวจรู้ตัว
สามารถบอกได้แล้วว่าตัวคนก่อเหตุเป็นใคร
ตั้งแต่หลังเกิดเหตุเพียงสองสามวันเองเหรอคะ
ผมอยู่ที่นี่มาสิบสี่วันครับคุณจอมขวัญครับ
ต้องบอกว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ย

ก็จะให้ข้อมูลที่ไม่ค่อยเป็นความจริง
ไม่ว่าจะ เป็นตัวของผู้ต้องหาที่เป็นลูกผู้มีอิทธิพล ค่ะ
เป็นคนมีสีหรือว่าไปอยู่ที่ชายแดน

แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยไม่ใช่ตามที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกเลยฮะ

และเป็นคนที่มียศมีตำแหน่ง
กลับกลายเป็นกลับกลายเป็นตัวนายประสิทธิชัยเอง
ซึ่งตำรวจเนี่ยพอรู้แล้วตำรวจตกใจครับคุณจอมขวัญ
เพราะว่าตัวของนายประสิทธิ์ชัยไม่ใช่คนที่จะลำบากทางด้านการเงินเลย
เป็นคนที่มีฐานะค่อนข้างดีพอสมควร

พอหลังก่อเหตุเสร็จแล้วเนี่ยพอไปดูใน เฟซบุ๊ก นายประสิทธิ์นายประสิทธิ์ชัยนะฮะ
พอดูเสร็จแล้วเนี่ยก็ยังเห็นนายประสิทธิ์ชัยไปกินกาแฟกับภรรยาไป
ไปนู่นไปนี่กับภรรยาไปเลี้ยงอาหารกลางวันเด็กไปที่โรงเรียน
เหมือนคนปกติธรรมดาทั่วไปเลยไม่เหมือนคนที่ลงไปลงมือก่อเหตุเสร็จเลย
ซึ่ง ณส่วนนี้เนี่ยทำให้ตำรวจเชื่อได้ว่าตัวของนายประสิทธิชัยเองเนี่ย อืม
เขาบอกว่าเขาบอกกับชุดสืบสวนเล็กๆน้อยๆครับบอกว่าตัวเองเนี่ย เป็นคนที่มีความล้มเหลวในชีวิตเคยทำให้พ่อแม่ผิดหวังมามาก
สิ่งที่เขาก่อเหตุเนี่ยลงไปเนี่ยก็เพราะว่าตัวเขาเนี่ยมีความเบื่อหน่ายกับชีวิตอยากที่จะหาอะไรใหม่ๆอะไรตื่นเต้นในชีวิต
แล้วก็การลงมือครั้งนี้เนี่ยเขาก็คิดว่าเขาคงโดนตำรวจวิสามัน แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ไม่มีตำรวจอยู่ตรงนั้นเขาก็เลยรอดออกไป
แต่ยังไงแล้วเนี่ยเขาบอกว่ายังไงแล้วเนี่ยเขาก็ไม่รอดแต่พอชุดสืบสวนที่ติดตามจับกุมตัวเขานะฮะเขาก็ไม่ได้มีท่าทีขัดขืนนะฮะ
เขาไม่ได้มี ท่าทีขัดขืนกับตำรวจเลยก็ยังให้ความร่วมมือยังให้ความร่วมมือในการสอบปากคำในการไปชี้จุดหาพยานหลักฐานต่างๆแต่สิ่งหนึ่งที่เขาขอไม่ไปเลยก็คือโรงเรียนที่เขาเป็นผอ.อืม อยู่
เขาบอกว่าเขารู้สึกอับอายเพื่อนครูเขารู้สึกอับอายนักเรียนที่โรงเรียนนั้นไม่ขอไปที่โรงเรียนนั้นอย่างเด็ดขาดนะครับคุณจอมขวัญครับ
คุณภูริพัฒน์อย่างนี้นะคะคือตลอดทั้งวันคือจริงๆแล้วตั้งแต่ก่อนที่จะได้ตัวเนี่ยคือสิ่งที่เป็นคำถามในใจของทุกคนคือว่าจริงๆเป้าหมายที่แท้จริงของการไปปล้นทองเนี่ยมันคือทองหรือเรื่องปล้นทองมันแก้พยายามอำพรางมูลเหตุที่แท้จริงในการก่อเหตุกันแน่แล้ววันนี้มันก็มีข้อมูลออกมามากมาย

คนก็มีมูลว่าตัวของผู้ต้องหาเนี่ยอาจจะเคยทำความรู้จักอาจจะเคยสนิทสนมกับหนึ่งในคนที่เสียชีวิตด้วยซึ่งตอนนี้เนี่ยตำรวจกำลังคลี่คลายปมนี้อยู่ผมได้สัมภาษณ์ตัวของพ่อของหนึ่งในคนเสียชีวิตนะฮะเขาบอกว่าหลายวันก่อนประมาณ หนึ่งถึงสอง วันที่ผ่านมาเนี่ยตัวของตำรวจเรียกตัวพ่อไปสอบปากคำบอ กว่าอืม
มีเรื่องราวเรื่องชู้สาวหรือไม่แต่ ตัวของพ่อเนี่ยก็ยืนยันบอกว่าไม่มีไม่มี ทางที่จะเป็นไปได้สิ่ง นี้เนี่ยทำให้ตำรวจเนี่ยค่อนข้างคลางแคลงใจว่าเอ๊ะสรุปแล้วเนี่ย มันมีเรื่องนอกเหนือจากเรื่องนี้หรือไม่แต่เรื่อง ชู้สาวเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ตำรวจเอามาคลี่คลายคดีด้วยเช่นเดียวกันครับคุณจอมขวัญครับ อืมอืม อืมอืม ค่ะคุณคุณภูริพัฒน์เรื่องของการให้ให้

คุณจอมขวัญครับยังไม่มีใครที่จะสามารถฟันทงได้ว่า
สรุปแล้วเนี่ยผู้ต้องหาเนี่ยต้องการที่จะชิงทองจริงหรือไม่
หรือว่ามีเรื่องชู้สาวมาร่วมด้วยหรือไม่ครับคุณจอมขวัญครับ
ค่ะคุณภูริพัฒน์คะดูแล้วจากที่เป็นข้อมูลตลอดทั้งวัน
อย่างหนึ่งที่มันชัดเจนคือว่าเขาบอกว่าเขาเป็นคนก่อเหตุ
และเขาก่อเหตุคนเดียวไม่ได้มีคนอื่นร่วมด้วย
คำถามคือตำรวจยังคิดว่ามีคนอื่นช่วยเหลือหรืออย่างน้อย
รับรู้อาจจะก่อนก่อเหตุหรือว่าหลังก่อเหตุไหมคะ
ตลอดเวลาที่ผ่านมาตำรวจพยายามพูดนะฮะว่า
ใครที่ รู้จักหรือว่าเห็นบุคลิกคนคนนี้
พอคลิปวงจรปิดออกไปแล้วเนี่ยรู้ว่าเป็นใครมาให้ข้อมูลกับตำรวจซะ
ทางรองผู้ประชาการตำรวจแห่งชาติพยายามเน้นคำคำนี้
ซึ่งที่ผ่านมาก็มีเบาะแสหลายอย่าง
แต่ก็ยังไม่มีใครที่จะมาให้ข้อมูลอย่างเต็มที่
แต่อีกส่วนหนึ่งก็ยังไม่มีพยานหลักฐานไหน
บ่งชี้ไปถึงว่ามีคนอื่นร่วมก่อเหตุด้วย
ไม่ว่าจะเป็นคนรอบข้างของตัวของนายประสิทธิชัยเองหรือว่าคนอื่นเอง
ยังไม่มีข้อมูลว่ามีใครร่วมก่อเหตุด้วยหรือไม่
แต่อาจจะมีไหมที่มีใครบางคนที่พยายาม
พอรู้แล้วว่าเป็นตัวของนายประสิทธิ์ชัยทำเนี่ย
ช่วยเหลือหลบหนีหรือเปล่าปิดบังอำพางบางอย่างหรือเปล่า
อะไรแบบนี้ฮะตอนนี้เนี่ยยังอยู่ระหว่างการสอบปาก

คุณภูริพัฒน์คะเรียนอ่านจากในข่าว
ก็มีนักข่าวรายงานเหมือนกันว่าหลังจากที่เกิดเหตุแล้วเนี่ย
เป็นพ่อตานะที่มาถามเจ้าตัวว่าได้ไปก่อเหตุหรือเปล่า
ใช่ไหมคะคืออันนี้มันมีข้อมูลที่ชัดเจนจากในพื้นที่ไหมคะ
ว่าคือคนใกล้ตัวมีใครได้ไปเหมือนกับเอกใจ
อาจจะเห็นรูปร่างอาจจะเห็นเสื้อผ้า

มีคนใกล้ตัวไปถามเขาก่อนหน้านี้ไหมคะ
ส่วนตัวแล้วผมยังไม่ได้รับข้อมูลในส่วนนี้นะฮะ
แต่ดูท่าทีดูทิศทางข่าวแล้วเนี่ย
ผมเชื่อว่าคนที่เห็นคนร้าย
มีท่าทีการเดินลักษณะแบบนี้
มีหุ่นมีรูปร่างหน้าตาคล้ายแบบนี้
เขาต้องย่อมรู้อยู่แล้วเขาว่าเป็นคนใกล้ตัวเขา
แต่อยู่ที่ว่าเขาจะมาบอกข้อมูลกับทางตำรวจไหม
ว่าคนคนนั้นเนี่ยเป็นคนรู้จักเขานะ
เป็นญาติพี่น้องเขานะหรือว่าเป็นเพื่อนเขานะ
ซึ่งในข้อมูลส่วนนี้เนี่ยยังไม่มีใครมาบอกทางตำรวจครับ
แต่ตำรวจเนี่ยสามารถสืบเสาะหา
จากพยานหลักฐานที่ยังคงหลงเหลือในที่เกิดเหตุได้

ก็ตอน นี้เนี่ยมีรายงานข่าวว่าผลออกมา อืม
ก็น่าจะตรงกันกับตัวของผู้ต้องหาด้วย
อืมคุณภูริพัฒน์คะตอนนี้เนี่ยนะคะ
ตัวของผู้ต้องหาเองขึ้นรถเพื่อมากองปราบ
แล้วก็พรุ่งนี้พบตลจะเป็นคนแถลงข่าวเอง

ณตอนนี้ในพื้นที่เนี่ยคือ
อย่างอย่างนักข่าวนะคะหรือว่าตำรวจส่วนใหญ่ก็ถอนกำลังออกมาจากจากที่
ที่จับตัวได้กันหมดแล้วหรือยังคะ
ก็ยังพอมีสำนักข่าวบางสำนักอยู่นะฮะ
ไม่มีใครที่จะถอนทีมไปไหนเพราะว่า
ตอนนี้เนี่ยก็มีการจัดกำลังที่จะไปเข้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วย
เพราะว่าภายหลังจากการแถลงข่าวเสร็จแล้วเนี่ย
ผมได้รับการยืนยันจากทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ท่านบอกนะครับว่าได้มอบหมายให้กับรองผบตร.
ที่รับผิดชอบคดีเนี่ยเป็นคนนำตัวของนายประสิทธิชัยเนี่ย

ที่บริเวณที่เกิดเหตุหลายที่
แต่ทางนี้ทางนั้นเนี่ยต้องพิจารณาความเหมาะสมอีกครั้ง
ว่าพอไปแล้วเนี่ยมีความปลอดภัยไหม
ชาวบ้านจะมารุมประชาทัณฑ์หรือเปล่าครับคุณจอมขวัญครับ

ยังไงขอบคุณมากเลยสำหรับการตามอยู่ครึ่งเดือนนะคะ
ขอบคุณคุณภูริพัฒน์ตอนนี้ค่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับ

คนที่เป็นตำรวจเคยจับผู้ร้าย
อาจจะบอกเราได้ว่าอะไรเชื่อแล้วก็ได้
หรืออะไรอย่าเพิ่งเชื่อสักครู่ค่ะ

แต่เอาเข้าจริงค่ะรองวิชัยค่ะ
คือพรุ่งนี้พบตรแถลงเนี่ย

คือหมายถึงว่าเขาจะบอกจริงทั้งหมด
กับผบตรเพื่อเพื่อใช้ในสำนวนจริง
เพื่อเอามาแถลงข่าวกับนักข่าว ได้ป่ะคะเอาอย่างนี้
ผมเชื่อว่าพรุ่งนี้ท่านผบตรเนี่ย
จะแถลงเรื่องขั้นตอนอะไรต่างๆของคนร้ายที่ทำเนี่ย

แต่รายละเอียดปีกย่อยเล็กน้อย
มันต้องต้องอยู่ในสำนวนต้องสอบสวนมาเป็นเล็ก

ท่านอาจจะแถลงเรื่องเจอของกลางทำที่นู่นที่นี่
ทำจริงอะไรต่างเนี่ยท่านต้องบอกหมด
แต่บางเรื่องเทคนิคบางเรื่องเทคนิคเนี่ยท่านคงไม่บอกไม่ได้
เพราะว่ามันต้องอยู่ในสำนวนการสอบสวน
และเป็นวิธีการสืบสวน ท่านคงไม่บอก
แต่ขั้นตอนทั้งหมดวิธีการ อะไรต่างๆเนี่ย

เอาอย่างนี้ค่ะเรียนถามรองวิชัยก่อนเลยว่า
อย่างตอนนี้นักข่าวก็ยังเฝ้าดูอยู่นะคะ
ที่งมหาทองกันในแม่น้ำที่ว่านี้เนี่ย

ท้องนี่หนักนะ โยนตรงไหนก็หล่นตรงนั้นไม่มีน้ำพาไปกระเด็นหรอก

ยังไงก็เอาละโยนไปน้ำเชี่ยวเต็มที่ก็ไม่เกินเม็ด
ไปได้ไงของมีน้ำหนักถ้าใส่ถุงดิ
ถ้าใส่ถุงถุงอาจจะลอยไปไกลเพราะถุงอาจจะจม

แต่ถ้าเป็นน้ำหนักทองเนี้ยไม่ไม่นั่นหรอกครับ
ดังนั้นตำรวจผมเคยจับกลุ่มโจรปล้นสะพานลอย
แล้วก็จับได้ ผมถามของกลางทิ้งที่ไหน
มันบอกมันเอาสนับมือที่ปล้นสะพานลอย
ยืนตรงนี้แล้วเฟี้ยงไป ผมถามมึงเฟี้ยงไปประมาณสักกี่เมตร

ผมก็เอาถ่อไปปักแล้วผมก็งม

เราก็บอกมันอาจจะฟ้างเกินนั้นก็ได้ต่ำนั่นก็ได้นั่น
ก็เจอก็เจอเจ้าพญาด้วยก็ยังเจอ
ดังนั้นถ้ามันทำจริงถ้ามันบอกจุดตรงนี้
เขาตีวงตรงนั้นเดี๋ยวก็เจอเจอได้
คืออย่างนี้ค่ะคือที่ที่ถามท่านแบบนี้คือว่า
ตกลงเขาจะทิ้งทองจริงไหม
ผมยังเชื่อว่าไม่ไม่ ทิ้งอาจจะไม่ทิ้งก็ได้ คือคือ ค่ะเชิญค่ะ
เพราะเขาป้นมาเขาอาจจะไปฝังไปเก็บ
หรือไปให้ญาติเก็บไว้ใช้หลายคดีที่บอกเอาไปฝัง
แล้วก็ออกจากคุกก็มาใช้ก็เยอะแยะไป
อันนี้อาจจะไปฝากใครก็ได้

เราต้องทำทุกสิ้นกระบวนการ
ถ้าไม่ทำเดี๋ยววันหลังเราหาทองไม่เจอ

เขาบอกว่าทิ้งตรงนี้คุณทำไมไปงม

ต่อให้ตำรวจคิดว่าเฮ้ยคงไม่ทิ้งหรอก

ผู้ต้องหาบอกอะไรต่างต้องไปทำตาม
ไปเช็คไปตรวจสอบไปสืบสวนให้ได้ข้อจริงเท็จจริงที่ปรากฏ
คืออย่างนี้ค่ะที่ถามว่าจะทิ้งจริงหรือไม่ทิ้งจริง
คือมันจะโยงกลับไปที่ตกลงเราไม่แน่ใจว่าตกลงเขาลงมือด้วย

เพราะคนก็ยังสงสัยว่าชิงทองใช้อาวุธขนาดนี้
แต่งตัวแบบนี้ต้องฆ่าคนขนาดนี้เลยหรือ

คดีนี้มันต้องการเป้าประสงค์คือทรัพย์อยู่แล้ว
ผมถามว่า เขาจะไปฆ่าคนใดคนหนึ่งในร้านทองเนี่ย
ผมถามว่าเขาต้องวางแผนยิงคน

ผมถามถ้าผมจะยิงคนในร้านเนี่ยผมไปดัก หน้าห้างก็ได้

จูงใจมากมายที่ถึงจะฆ่าผู้หญิงคนนี้ใช่ป่ะ
ต้องเช่นเคยรักกันผู้หญิงมีชู้หรืออะไรต่าง
มันต้องหยามน้ำใจกันมากมันถึงทำอย่างนี้

ดังนั้นมูลเหตุหลักก็คือต้องการทองแน่นอน
หรือมีแต่ยังสืบไม่เจอยังไม่ถึงยังลึกไม่พอ
คะ คงว่าไม่ไม่หรอกคงคงคงตัดประเด็น
ผมไม่ให้น้ำหนักเลยเรื่องชู้สาว

คืออาจจะไม่ใช่ชู้สาวก็ได้แต่อาจจะเป็นเราไม่รู้วิธีคิดเขานะคะ
แต่แบบทองอาจจะบังหน้าก็ได้เรื่องเอาทองอาจจะบังหน้าได้ไหมคะ
มันยากนะตามที่จะไปป้นทองขั้นตอนในการวางแผนมันต้องมากนะ
มันไม่ใช่ทำกันง่ายๆอย่างนี้ มันเป็นไปไม่ได้
จะมาพาอำพรางไปฆ่าคนยิงคนยิงยามยิงคนที่อยู่ตรงนั้น
ยิงเจ้าของร้านแล้วไปอำพรางเอาทองมาเพื่อฆ่าคนคนเดียวเนี่ยผมว่าเป็นไม่ได้
ฉันขอถามเพิ่มเติมคือมันมันจำเป็นต้องหรือมันเป็นไปได้ไหมคะ
ที่อาจจะ สภาพกดดันสภาพจิตใจหรือเรียนไม่แน่ใจสภาพจิตใจของเขาวิธีคิดของเขา
คือมันต้องตรวจสอบประวัติเรื่องของการรักษาทางสภาพจิตอะไรต่างนี้ไหมคะ
ก็เป็นหน้าที่ของตำรวจแต่ผมมองนะ ผมมองว่าเป้าประสงค์เขาเนี่ยเขาปล้นทอง
วันนั้นผมดูคลิปวีดีโอเนี่ยเขาเข้ามาเนี่ยเขาถือปืนเข้ามาเนี่ย
เขามายิงคนที่หน้าเคาน์เตอร์นะ เพราะคนที่หน้าเคาน์เตอร์เนี่ย
เหมือนกับเขาจะมาป้นทองนี่มันบังอยู่ เขาต้องยิง
แล้วเสร็จแล้วอีกนัดหนึ่งที่ยิงพลาดไปโดนเด็กเนี่ยเขาจะยิงอีกคนหนึ่งนะที่ หลบเข้าไป อืมอืม
แล้วเขาก็ไปปล้นทองถ้าวันนั้น คนนี้ คนที่อยู่หน้า เคาน์เตอร์ไม่อยู่
ผมว่าวันนั้นเนี่ยไม่มีการยิงคน อาจจะยิงผู้หญิงคนนั้นคนเดียวที่
ที่อาจจะขัดฝางหรืออาจจะเห็นอะไรตรงที่หน้าร้านทองคนเดียว
แต่อย่างอื่นเนี่ยผมว่าไม่ยิงเด็กไม่ยิงคนอื่น
แต่เรียนก็ฟังคนที่เชี่ยวชาญกว่ามานะคะคือจริงแล้วคนปล้นทองเนี่ย
คือแค่ยิงปืนขึ้นฟ้าหรือถือปืนมาให้เห็นแล้วใส่ชุดแบบนั้นคนก็หมอบกันหมดแล้วนะคะ
แน่นอนพฤติกรรมที่ป้นทองมาก็เป็นอย่างนั้นเอาปืนมาจี้แล้วก็โดด
เผลอๆไม่ได้ยิงด้วยกระโดดขึ้นตู้ทองเอาพฤติกรรมเดียวกัน
แต่คนนี้มันผิดสังเกตคือมันยิงคน ยิงคนที่ฝางก่อน แล้วก็ยิงคนที่จะหลบหนี นะครับ
ดังนั้นคนนี้หนึ่งใจ แสดงว่าใจเขาเหี้ยมโหด
เขามีการใช้อาวุธปืนเป็น มีการฝึกพอสมควร
ดังนั้นคนร้ายเนี่ยถ้าเกิดใจไม่ดี มีการใช้วุธปืนเป็นมีเทคนิคอะไรต่างๆเนี่ย
มันจะทำให้ใจเขาเนี่ยกระทำความผิดได้ง่ายมากกว่าคนอื่น
อย่างเช่นน้องไม่มีปืนเนี่ยน้องจะคิดจะสู้ใครเนี่ยน้องก็ชั่งใจ
แต่ถ้าน้องมีปืนยิงปืนแม่นเนี่ยน้องไม่กลัวละมีเรื่องอะไรน้องก็จะจะทำ
ตรงนี้ เป็นจุดที่อาญาวิทยาเขาบอกว่าทำให้ทำให้ใจคุณจะก่อเหตุได้ง่ายขึ้น
รองคะแต่ทีนี้เรื่องอุเทนเข้าใจที่ท่านบอกนะคะ
แต่ทีนี้ในแง่ของคนถ้าไม่ได้เคยก่อเหตุลักษณะแบบนี้หรือไม่เคยทำร้ายคน มาเลยเนี่ย
แล้วสมมุติว่านี่คือการก่อเหตุของเขาครั้งแรกนะคะด้วยการใช้ปืนมันนิ่งไปป่ะคะ
สำหรับคนที่จะมาก่อเหตุชิงทองใช้ปืนยิงคนแล้วก็รู้ด้วยซ้ำนั่นแหละ
ฉันว่าคือวิถีกระสุนเขาต้องรู้ว่ามันอาจจะถึงชีวิตอะ คือ คือดีกรีมันจะเข้มข้นขนาดที่ถ้าไม่เคยก่อเหตุมาแล้ว ใช่ใช่
ทำครั้งแรกเพื่อทองฆ่าคนได้เลยเหรอคะ?
อาจจะเป็นหนึ่งจุดหนึ่งอย่างเช่นว่ามูลเหตุเนี่ยจุดหนึ่งอาจจะเก็บกดไว้ก็ได้
ที่น้องพูดมันก็เป็นไปได้จุดหนึ่งเขาต้องการทองก็ได้
แต่เวลาเขาให้ทำเนี่ยใจคนเนี่ยมันมันถึงไง
ผมดูน้องการยิงเนี่ยผมรู้เลยการยิงเนี่ยเห็นไหมน้องก็ยิงเขายิงไม่ค่อยได้มองใคร
เขายิงไปแบบ ยื่นไปแต่เป็นคนกำลังฝึกเป็น
เพราะฝึกเป็นเนี่ยดูแขนตรงแขนตรงเล็งไปตรงไหนมันก็โดน
ดังนั้นเขาฝึกเป็นไงเห็นไหมน้องเวลายิงอะดูดูคลิปได้เลย
เขายื่นไปเนี่ยเขาไม่ได้ไปบอกอย่างนี้นะเขาแบบ
ยื่นไปโดนตรงไหนก็โดน ต้องต้องคิดอย่างนี้ อืม
เรียนถามท่านนิดนึงค่ะวิธีการใช้อาวุธคือเขา
เขาจะทันคิดไหมคะว่าไอ้ตัวเก็บเสียงไอ้กระบอกเก็บเสียง
ต่อตรงปลายปืนมาเนี่ยมันจะเป็นตัวที่พาไปถึงเขา
คือถ้าสมมุติคนชิงทองจริงเนี่ยนะคะ แล้วคือไม่ได้คิด
คือถ้าไม่ได้เป็นอย่างที่เขาบอกว่าเขาอยากโดนวิสามัน
เขาเบื่อชีวิตความตื่นเต้นต้องการเข้ามาในชีวิตเนี่ย
คือเขาจะใส่ไอ้ตัวเก็บเสียงทำไมเพื่อให้มันเตะตา
แล้วพาไปถึงตัวเขาได้ง่ายอะคะ
อย่างนี้น้อง ไอ้ไอ้ผมว่าตอนทำเนี่ยเขาไม่คิดหรอกว่า
ใส่กระบอกเสียงปืนแล้วเนี่ยจะสืบค้นหาเจอก็ง่าย
ผมมองว่าเขาใช้กระซิบคลิปบอกเสียงคลิปเก็บเสียงเนี่ย
เพื่อหนึ่งทำไม่ให้ปืนเสียงดัง
พอปืนไม่เสียงดังเนี่ยเขาสามารถจะปฏิบัติการได้ง่ายขึ้น
ถ้าเขาใช้ปืนเสียงดังเนี่ยคนจะแตกตื่นจะฮือเนี่ย
การหลบหนีมันจะยากขึ้น ดังนั้นเขาต้องทำไงที่ให้เงียบที่สุด
ดังนั้นผมเขาใช้ตึงใช้ปืนเก็บเสียง
แต่เขาไม่คิดหรอกว่าปืนเก็บเสียงเนี่ยจะเป็นจุดที่จะทำให้เขาถูกจับได้
โอเคนักข่าวรายงานบอกว่าจุดเนี้ย ที่ตำรวจเอามา
ผมยังมองว่ามีจุดอื่นสำคัญกว่านะแต่ตำรวจก็อาจจะยังไม่บอก
หัวกระปืนปืนสำคัญที่สุด เจอที่ศพ
เจอที่อาจจะไปตรวจสอบที่ไหนเรามัดนี้ตรงนี้ได้
ปืน ใช่ไหมมูลเหตุของปืนปืนสามารถจะตรวจสอบได้
ปืนของใครอยู่ที่ไหนอย่างไร
เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องก็บอกไอ้อันเนี้ยมันก็เป็นจุดหนึ่งที่ให้เขาสังเกตว่า
ต้องไปหาว่ากระบอกปืนกระบอกเก็บเสียงเนี่ยได้จากไหนใครบ้าง

แต่จุดสำคัญเนี่ยมันอาจจะมีมากกว่านั้นแต่เพียง
แต่ตำรวจก็ยังไม่ได้บอก

ถ้าเขาชิงทองจริง
อย่างที่ท่านบอกดิฉันเข้าใจคือเขาอาจจะไม่ได้ทันคิดหรอก
เขาอาจจะต้องการแค่เก็บเสียงก็เลยใช้ไอ้ตัวเก็บเสียง
แต่ทีนี้พอก่อเหตุเสร็จรถไปคืนเจ้าของปืนไปคืนเจ้าของ

เขาต้องรู้สิคะว่าสิ่งเหล่านี้พาไปถึงตัวเขาทั้งหมด

คืออย่างนี้น้อง คือคดีเนี่ยที่ผมบอกตั้งแต่แรก
ถ้าเป็นคดีนี้ไม่ ไม่ที่ประชาชนสนใจเนี่ย

เราต้องคิดว่าหนึ่งคนร้ายเนี่ย เขาสวมไอ้โม่ง

น้องถ้าไม่ได้เอกไม่ได้หลักฐานอื่นตัวนี้นะ
น้องไม่สามารถจะรู้เลยนะเป็นเขานะ
แม้แต่รู้ว่าเป็นเขาถ้าไม่ได้อยากสมประกอบ
ก็อาจจะเอาผิดเขาไม่ได้นะเพราะไม่เห็นหน้า

เราได้หลักฐานอื่นที่บ่งชี้ไปว่าเขาเป็นคนทำไง
อย่างเช่นปืนไปสอบสวนปืน
พ่อบอกเนี่ยยืมปืนไป เขาก็เป็นหลักฐานแล้ว
ไปได้หัวกระสุนไปได้เครื่องเก็บเสียงอย่างที่พูด
ไปได้รถฟีโน่ทุกอย่างเนี่ยเป็นหลักฐานหมด
แม้แต่ไม่ได้ทองก็สามารถจะขึ้นศาลและติดคุกได้
เพราะหลักฐานอื่นมัน ประกอบและเจือสมกันหมด
เหมือนพยานแวดล้อมน้องสมมติว่ามีคนฆ่าคนตายในซอยคนหนึ่ง
ไม่มีใครเห็นเลย แต่ปรากฏที่ขณะคนร้ายวิ่งออกมา
ถือมีดอยู่เล่มหนึ่งเปื้อนเลือดอย่างนี้
และต่อมาจับได้ไปเจอมีดเอาเลือดมาผสมเขาก็รู้แล้วไอ้
มีคนฆ่าคนตาย เขาเรียกว่าพยานแวดล้อมไม่จำเป็นต้องพยาน

แสดงว่ารองวิชัยคิดว่าเขาคงมั่นใจ
กันทั้งแบบปิดปิดซ่อนใส่ทุกอย่าง
คือเขาต้องมั่นใจแล้วว่าไม่ถึงเขา
แล้วไม่เห็นไหมเนี่ยน้องสังเกตไหมว่าทำไมเขานุ่งเกงทหาร เขาค่ะ
เพื่อให้เข้าใจ ไปอีกอย่างเงี้ยคะ อ๋อ ก็เพื่อให้ไปอย่างหนึ่งไง
ฉลาดไง แต่เดี๋ยวเขา จะจะเรียกว่าเขาฉลาดหรือเรียกว่าเขาชะล่าใจคะรองคะผมว่าก็ฉลาดด้วยแต่แล้วก็เขาคิดมาว่าหนึ่งเขาใครคงไม่คิดว่าเป็นเขา เพราะมันปิดหน้าปิดตาแต่เขาหารู้ไหมว่า คนร้ายเนี่ยอาชญากรรมต่างๆเนี่ยต้องทิ้งร่องรอยร่องรอยต่างๆเนี่ยเขาเก็บได้หมด ตำรวจก็เก็บได้อืม
อย่างเช่นเอาละเกิดเหตุใหม่จะเจออะไร
กระสุนปืน ปลอกกระสุนปืน กล้องวงจรปิดภาพถ่ายเสื้อผ้าหน้าผม ค่ะ
นั่นคือหลักฐานทั้งหมดนะ แล้วมาเจอรถที่หนีอีกใช่ป่ะ
เส้นทางรถเนี่ยเขาสามารถจะสามารถจะพิสูจน์ได้เลยว่าเป็นคนร้ายคนนี้
ค่ะท่านรองค่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะ

เดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวลองโทรหานักข่าวในพื้นที่ก่อนนะคะ
ว่าจากการที่ไปลงพื้นที่แล้ว
มีข้อมูลที่ชัดเจนอะไรจากครอบครัว

ที่จะบอกได้ถึงความชัดเจนของการก่อเหตุ
ที่น่าสงสัยที่สุดก็คือมูลเหตุจูงใจค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาที่บอกเบื่อไหน
ต้องการความตื่นเต้นหรือแม้กระทั่งอยากถูกวิสามัน
คือแบบนี้มันฟังขึ้นไหมสำหรับคนที่ทำคดีมานะคะ

คุณผู้ชมคะเราคุยกับคุณนัทพงศ์เรียบสันเทียนะคะ
คุณนัทพงศ์ก็จะตามอีกหนึ่งมิตินะคะ
ก็คือว่าคนรอบตัวคนใกล้ตัวเนี่ย
ตลอดทั้งวันนี้หลังจากที่จับตัวได้แล้วเนี่ยนะคะ
ได้ข้อมูลอะไรจากคนรอบตัวบ้างค่ะ

คุณนัทพงศ์ไปคุยอะไรยังไงกับใครมาบ้างเชิญเลยค่ะ
ก็คือเริ่มแรกครับก็คือช่วงช่วงเที่ยงที่ผ่านมาเนี่ย
ผมเข้าไปที่บ้านหลังที่เจ้าหน้าที่ตำรวจไปค้นอาวุธปืนเมื่อช่วงเช้านะครับ
ซึ่งบ้านหลังนั้นเนี่ยก็เป็นบ้านของ คุณพ่อแล้วก็คุณแม่ของทางผู้ต้องหานะครับ
แล้วก็ผมไปคุยเนี่ยต้องบอกก่อนว่าพอผมไปถึงเนี่ย
บ้านหลังนั้นก็ปิดไขกุญแจแล้วก็ไม่มีใครอยู่บ้าน
ก็คือไปสอบถามเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านก็บอกว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ย
ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเชิญตัวไปสอบปากคำไปให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่โรงพักอะ
ผมก็มีการไปพูดคุยถามไถ่กับเพื่อนบ้านนะครับว่า
ในลักษณะที่ผ่านมาตลอดสิบกว่าวันที่เจ้าหน้าที่ หาเบาะแสจับกุมคนร้ายในคดีนี้เนี่ย
ในพื้นที่ที่ใกล้ขนาดนี้เขารู้ข้อมูลอะไรมาบ้างหรือว่าพบความผิดปกติอะไรในบ้านนี้บ้าง
ซึ่งทุกคนที่ผมคุยมานะจะคุยออกไปในทางเดียวกัน
ทั้งหมดก็คือว่าทุกคนเนี่ยช็อก ช็อกแล้วก็คือไม่อยากจะเชื่อไม่อยากจะคาดคิดว่าผู้ต้องหาเนี่ยจะเป็นคนที่ใกล้ตัวขนาดถึงกับเป็นคนที่อยู่ข้างบ้านกัน
แล้วเขาก็บอกอย่างนี้ก็คือว่าแม้ตัวในส่วนของผู้ต้องหาคนนี้จะไม่ได้พักอาศัยอยู่ที่บ้านของคุณพ่อคุณแม่โดยตรงเนี่ย
เขาก็ วนเวียนเข้าออกมาเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่พาคุณพ่อคุณแม่ไปทานข้าว ก็ยังเห็นก็ยังเห็นความเคลื่อนไหว
แล้วเขายังบอกอีกนะฮะว่าก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมีการประกาศว่าจะจับกุมตัวคนร้ายได้เบาะแสคนร้ายเนี่ย ก็ยังเห็นผู้ต้องหาคนนี้ขับรถยนต์พาแฟนสาวมารับคุณพ่อคุณแม่ไปทานข้าวอืม
แล้วก็ยังสวัสดีเพื่อนๆบ้านคนที่อยู่ในชุมชนยังพูดจาหยอกล้อยิ้ม ทักทายซื้อขนมมาฝากเด็กๆในชุมชนก็ยังคงทำตัวปกติไม่ได้มีท่าทีแล้วก็ที่สำคัญเขาไม่ได้มีพฤติกรรมดุร้ายหรือว่าไม่ได้มีท่าทีมีพิรุธอะไรกับที่จะสอบว่าไปว่าคนคนนี้คือผู้ต้องหาในคดีนี้เลยครับคุณจอมขวัญครับ
ค่ะคุณนัทพงศ์โดยนิสัยแล้วเท่าที่เพื่อนบ้านสังเกตเนี่ย
คือเป็นคนที่มีอารมณ์รุนแรงไหม
หรือว่าเป็นคนที่เก็บตัวเก็บเงียบอาจจะเครียด
แล้วคือเพื่อนบ้านได้สังเกตอะไรบ้างไหมคะ
อันนี้เดี๋ยวผมจะเล่าอย่างนี้ครับก็คือว่าที่ผมไปเมื่อช่วงเที่ยง

ก็อาจจะยังไม่ชัดเจนในส่วนของพวกพฤติกรรม
หรือว่าความเคลื่อนไหวต่าง
ผมก็ต้องบอกอย่างนี้ผมก็ไปหาข้อมูลในส่วนของบ้าน
ที่ตัวผู้ต้องหาเนี่ยพักอาศัย
จนผมไปเจออยู่บ้านที่หนึ่งตามเบาะแสนะฮะตาม
ข้อมูลก็คือเป็นบ้านในบริเวณตำบลป่าตาน
จะอยู่ไม่ไกลจากเขตอำเภอเมืองนี่แหละครับ
ของภรรยาของของเขานะครับ
แล้วก็เป็นบ้านที่คุณพ่อคุณแม่
ของฝ่ายภรรยาเนี่ยเป็นเจ้าของ

ก็ไปอยู่กินที่นู่นอยู่ที่นี่ด้วย
แล้วทีนี้ผมไปคุยกับคนข้างบ้านตรงนี้มา
เขาก็บอกว่าหลังเกิดเหตุเนี่ย

ก็ยังเห็นทางผู้ต้องหารายนี้ครับ
ขับรถจักรยานยนต์เนี่ย
โดยเฉพาะรถเนี่ยเขาบอกจำได้แม่นเลย

ก็ยังขับไปขับมาอยู่ในชุมชน
ยังไปพูดกับเพื่อนบ้านอยู่เลยว่าคนร้ายในคดีนี้โหดเนอะยิงได้แม้กระทั่งเด็กตัวเล็กๆไปยิงคนที่เป็นคนบริสุทธิ์
ก็ยังคงมีการพูดคุย
มีอารมณ์ร่วมกับเหตุการณ์นี้โดยโดยที่แบบ
เหมือนกับว่าเขาไม่ได้ทำอะไร

คือคนนี้หรือครอบครัวนี้

คือที่มันจะเป็นมูลเหตุจูงใจแบบที่เราให้ไปทำเหตุการณ์ได้ขนาดนี้ค่ะ

ทุกคนก็ยังคงบอกในทางเดียวกันหมดเลยครับ

เป็นคนที่มีฐานะทางการเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ถือว่ามีเงิน
แล้วก็ที่บ้านไม่ได้มีการทะเลาะเบาะแว้ง
โดยเฉพาะทางส่วนของผู้ต้องหากับตัวภรรยาแฟนเขานะครับ

ก็ยังคงมีการหัวเราะต่อกระซิบกัน
ยังคงพูดจาหยอกล้อกับคนในชุมชน
ก็ยังคงทำตัวปกติไม่มีใครคาดคิดเหมือนกัน

กับกับสิ่งที่อยู่ใกล้ๆตัวเขา
นึกไม่ออกเลยเนาะคุณนัทพงศ์เนาะคุณนัทพงศ์ค่ะเรียนเหลือเวลานิดหน่อยเท่านั้นเอง
ขอบคุณคุณนัทพงศ์ตอนนี้เดี๋ยวจะคุยกับรองวิชัยต่อในรายการขอบคุณนะคะ

ค่ะ อย่าเครียด
คือเดี๋ยวนะคะถ้าจะมีปัญหาเรื่อง แต่เรื่องเงินเนี่ยต้องรอตำรวจแล้ว
เพราะว่ามันต้องมันต้องสาวเข้าไป ข้อมูลส่วนตัว เดี๋ยวเขาต้องเขาจะบอกเอง
แต่ทีนี้ท่านคิดว่าเป็นไปได้ไหมถ้ามันเป็นตามข่าวที่บอกว่าเบื่อต้องการความตื่นเต้นในชีวิต
ตั้งใจจะให้ถูกวิสามันแล้วโอเคอาจจะมีข่าวเพิ่มเติมขึ้นมาว่า

คือเอาละว่า คำว่าเบื่อชีวิตเนี่ยอาจจะเป็นไปได้
แต่เบื่อชีวิตเพื่อมาทำแบบนี้เนี่ยผมว่าค่อนข้างยาก
เบื่อชีวิตทำอย่างอื่นดีกว่านี่เบื่อชีวิตแล้วไปทำคนอื่น
ให้เกิดเหตุแล้วก็จะบอกว่าจะให้ตำรวจวิสามัญ
ผมถามว่าถ้าคิดอย่างนั้นทำไมไม่คุณไม่ยืนในที่เกิดเหตุ
แล้วให้ตำรวจเขามาล้อมแล้วยิงคุณเลยล่ะ มันเป็นไปไม่ได้
อันนี้เป็นคำพูดผมมองดูว่าคำพูดเขาเนี่ย
จะทำให้คนสงสารมากกว่าว่าเขามีความเก็บกดมีปัญหา
เขาถึงทำอย่างนี้ ผมว่าจริงๆมันเป็นไปไม่ได้
แต่เพียงแต่ว่าถ้ามาติงนิดนึงผิดว่าเออเขามองว่าทุกคนก็มองว่า
เขาดูเป็นคนเรียบง่ายเป็นคน กันเองคุยนู่นไม่มี
ปฏิกิยาว่าได้ก่อเหตุขึ้นมาแล้วเนี่ยไอ้อย่างเงี้ยมันก็เป็นไปได้
ใจเขาเนี่ย ดีมากนะครับ คือสามารถจะตบตาคนอื่นได้
รองรองเคยเจอไหมคนที่ก่อเหตุแล้วมันมีคนทั้งเจ็บทั้งเสียชีวิต
แล้วใช้ชีวิตปกติเลยไม่
แยะ เยอะแยะคนกระทำความผิด
แล้วก็ทำแบบถ้ายิ่งเกินหลายวันขึ้นไปเนี่ย
เขายิ่งทำใจได้เขายิ่งปั้นหน้าได้
สามารถจะสร้างภาพอื่นได้
แต่ถ้าใหม่เนี่ยเขาจะตื่นเต้น
อาจจะหนีจะหลบไปก่อนอะไรเนี่ยอาจจะเป็นไปได้
แต่ถ้าเกิดตำรวจ ยังจับไม่ได้หลายๆวันเนี่ย
เขาสามารถจะทำตัวนี้ได้เยอะแยะมากมาย
แต่นี่ถ้าดูจากข้อมูลที่ให้มานะคะ
ตั้งแต่วันที่ก่อเหตุคือวันที่เก้า
วันที่สิบเขาก็ไปโรงเรียนตามปกติ

ติก็ต้องทำให้เห็นว่าให้ไม่ให้คนสงสัยก็ทำปกติ
ไปหาอาจารย์ไปเรียนเผลอเนี่ย
การที่เขาออกภาพอะไรต่างเนี่ยก็เพื่อจะกบเกินความผิดก็ได้
ให้เห็นว่าเขาอยู่อย่างนี้ทำแบบนี้ให้ไม่ให้คนสงสัยก็ได้
สุดท้ายค่ะท่าน รองวิชัยคิดว่ายังไงไม่ผิดตัวถูกไหมคะ?
ไม่ผิดตัวแน่นอนไม่มีผิดตัวไม่เป็นแพ้แน่นอน
งานอย่างนี้ ถ้าทำผิดตัวนะกรมตำรวจอยู่ไม่ได้
คนทำงานติดคุกนะ และต่อไปกรมตำรวจจะไม่มีใครเชื่อถือ
การจะขอไม้จับสารต้องมีหลักฐานแสดงให้ศาลเชื่อมากมาย
ดังนั้นไม่ต้องกลัวหรอกผมคิดผมไม่ได้บอกร้อยเปอร์เซ็นต์นะพันเปอร์เซ็นต์
ส่วนรายละเอียดทั้งหมดสุดท้ายจากการสอบและพยานหลักฐานเนี่ยนะคะ
ผบตรจะบอกได้แค่ไหนแล้วมันคืออะไรกันแน่
อีกไม่กี่ชั่วโมงได้รู้จากตำรวจ
เขาบอกหมดแล้วรู้หมดอะแต่เพียงแต่เทคนิคหรือบางเรื่อง
ที่มันจะต้องอยู่ในสำนวนการสอบสวนเนี่ยอาจจะพูดไม่ได้ ค่ะ
ยังไงทั้งหมดวันนี้ขอบคุณพลตำรวจตรีวิชัย
ที่มาให้ความรู้กับเรานะคะขอบคุณค่ะ

เราอาจจะคิดเยอะนะคะว่ามันเป็นอย่างนั้นได้ไหมมันเป็นอย่างนี้ได้ไหม
ก็จะละเอียดยิ่งกว่านี้อีก
ในทุกแง่มุมนะคะสำหรับคดีใหญ่คดีนี้ของวันนี้